ขยันสุจริตไม่มีวันอดตาย แต่กว่าผู้ชายคนนี้จะคิดได้เขาผ่านอะไรมา อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อก่อนเคยเป็นเจ้าของผับใหญ่โตเลย สุดท้ายหมดเนื้อหมดตัวที่หมดเนื้อหมดตัวเพราะว่าไม่ใช่เกี่ยวกับการทำธุรกิจนะ เออ

ไม่ใช่ เล่น พนันออนไลน์ เล่นส้ ล็อตคุณผู้ชม แล้วสุดท้ายพอมันไม่เหลืออะไรเลย ทุกวันนี้เขาไม่ท้อเขาสักข้อความหนึ่งเตือน ใจ เดี๋ยวดูกันข้อความที่แขนว่ายังไงค่ะ อะ เรื่องอะไรโอ อะไร เลยไปดูในกลุ่มอะที่เป็นแขนเนี่ยเสื้อสีเทาแขนผม

เพราะว่าเขาบอกว่าศักดิ์เอาไว้เพื่อเตือนใจ
ว่าเขาเคยชีวิตตกต่ำมาจากการที่เขาเล่นสล็อตออนไลน์

เหมือนจะเป็นตราสัญลักษณ์ของเว็บไซต์พนันใช่ไหม
อ๋อเหรออ๋อ นี่นี่ไง

แต่เห็นไหมที่ยืนอยู่หน้ารถ เข็นตรงรถเข็นน่ะ อืม
ตอนนี้จากเจ้าของผับใหญ่โตนะ หมดตัวไปนะ
ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เป็นพ่อค้าขายห่อหมกย่างค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละพ่อค้าคนนี้แล้วก็โชว์ลายศักดิ์ให้ดู
บอกให้รู้ด้วยว่านี่แหละเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบในชีวิตเขาที่มันเกิด ขึ้น แล้วถามว่าท้อไหมอะเขาบอกว่าตอนนี้นะผม เออ ครับ
ผมไม่ถอยตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจผม
ต้องกัดฟันสู้ต่อทุกวันนี้นะนี่ผมขับรถพ่วงคู่ใจขายห่อหมกย่างอยู่ตรงริมถนนในพื้นที่ป่าตองที่ภูเก็ตนะคะ
ก็จะเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ถือคติไว้อย่างหนึ่งว่า
ขยันสุจริตไม่มีวันอดตายนี่คนมาโพสต์ลงโซเชียลเยอะเลยนะ
ยอดคนเข้ามาดูเนี่ยโอ้โหห้าล้านกว่าวิวให้กำลังใจแหละ
แล้วหลายคนก็มีเข้ามาแชร์ประสบการณ์ก็มีเหมือนกันคนที่แบบเล่นพนันออนไลน์เล่นอะไรแบบเนี้ย
บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมเล่นผมได้มอเตอร์ไซค์มาคันนึง
เฮ้ยท่านก็โอเคสิอ๋อป่าเมื่อก่อนผมกลับรถเก๋ง
เออ เมื่อก่อนผมขับรถเก๋งแต่ว่าตอนนี้ผมมาขับมอเตอร์ไซค์ก็เพราะอะไร โอ้โห

อะเอาให้ดูเอาไว้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ
ผู้หญิงหลอกยังเหลือหัวใจไฟไหม้บ้านยังเหลือที่ดินแต่ถ้าผีพนันหลอกโอ้โห
ไม่เหลืออะไรเลยนะ ที่ดินก็ไม่เหลือโฉนดก็ไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยครับผีพนันครับ ใช่ ครับ